ขับหนีไปสิบกว่ากิโลเมตร
สุดท้ายเนี่ยไล่ตามไปต้องยิงนะฮะ
ยิงใส่ล้อจนล้อเนี่ยยางแตกทั้งสี่เส้นแล้วก็สามารถจับกลุ่มเอาไว้ได้นะครับ
เป็นอะไรกันวะ เนี่ยมาด้วยกันไปเองไล่ล่าอะไรกันแน่นี่

อืมอืมอืม หยุดหยุดหยุด

งมหอย อะไรเนี่ย

ถอย อันถอย
นี่เป็นรถของประชาชนในพื้นที่นะฮะตอนแรกก็ไม่แน่ใจ
มันเกิดอะไรขึ้น อ่าสุดท้ายพอเข้าไปใกล้ๆอ้าว
เป็นการไล่จับคนร้ายมียิงกันด้วยก็เลยต้องถอยออกมา
นี่นะเจ้าหน้าที่เขาส่งสัญญาณให้ถอยด้วยนะครับนี่ฮะ
ตำรวจกับกู้ภัยเนี่ยตามรถของแก๊งค้ายาเสพติดไปนะครับเป็นกระบะ
สีดำนะฮะที่ขับหนีไปตามถนนสายนางรองลำปลายมาตร
เป็นรถของนักค้ายาเสพติดรายใหญ่รายสำคัญในพื้นที่นะครับ
ไปถึงช่วงหลักกิโลเมตรที่เก้าในพื้นที่ตำบลนางรองอำเภอนางรอง
เนี่ยรถของตำรวจแล้วก็กู้ภัยก็ไล่ทันนะครับ
แล้วก็จอดขวางรถคนร้ายไว้ได้ เจ้าหน้าที่นับสิบคนก็ลงมาจากรถ
กรูไปเปิดประตูรถของคนร้ายแล้วมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
ตอนนั้นคนก็ตกใจกันหมดนะครับสุดท้ายก็ต้องยิงสกัดกันนะฮะ
แล้วก็ควบคุมตัวผู้ต้องหาได้
นายกังสรานนท์อายุสามสิบปีนะครับ
ที่ขับรถกระบะสีดำมาของกลางคือยาบ้าสามสิบเมตรนะฮะ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดสพนางรอง
จับนายกังสรานนท์ขณะขับรถกระบะในตัวอำเภอนางรองนะครับ
แต่ว่าไหวตัวทันเลยหลบหนีหนีไปเกือบสิบกิโลเมตร
สุดท้ายจนมุมเพราะว่าถูกยิงจนรถเนี่ย
ยางเนี่ยระเบิดทั้งสี่ล้อนะ ยางสิคะ
เห็นไหมไปต่อไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ถูกปิดหน้าปิดหลัง
ยังพยายามยิงนะสุดท้ายเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เข้าไปควบคุมตัวได้นะครับ
ตอนนี้ก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีไปแล้วเดี๋ยวจะขยายผลต่อ
ว่ามีใครร่วมแก๊งอะไรยังไงบ้างนะครับ ค่ะ